กำลังดูในทวิตเตอร์ตอนนี้แฮชแท็กที่ว่าฝรั่งจับปลานกแก้วเนี่ย
คุณผู้ชมเรื่องนี้ทำให้ชาวไทยหัวเสียมากเลยอะ
ดูภาพกันก่อนเลยภาพเนี้ย ซ้ายมือของเขา
เป็นปลานกแก้วที่จับมาแล้วถูกร้อยเป็นพวง
ขวามือคือปลาไหลทะเลแล้วเอามีดเสียบหัวปลาไหล อืม

รั่งคนนี้เอาไปโพสต์ในแอปพลิเคชัน TikTok ของตัวเอง อืม
ทวิตเตอร์ไปเห็นโอ้โหเอามาแชร์ต่อกันเพียบเลยนะคะ
หลังจากนั้นเพจหมอแหลปแพนด้าเนี่ยก็เอามาแชร์ต่อด้วยอีกเนี่ยเนี่ย
ต๊อกจับปลานกแก้วในบ้านเราเป็นพวงเอาไงดี

จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือปลานกแก้วมันมีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมคะ
เวลามันมันขี้ออกมาเนี่ยนะขออนุญาตนะ
มันขี้ออกมาเนี่ยคือมีคนให้ข้อมูลบอกว่า

ขี้ที่เป็นทรายเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งได้
แล้วปลานกแก้ว แล้วขี้ทราย
แล้วปลานกแก้วส่วนใหญ่มันไปอยู่แนวปาการังถูกไหมคะ
แล้วแนวปาการังต่างเนี่ยคือกฎหมายหลาย
ฉบับคุ้มครองนั่นแปลว่าก็คุ้มครองปลานกแก้วด้วยคือคุณไปจับไม่ได้อะพูดง่าย
แต่ชาวกระบี่เขารู้ดีปุ้ยเนี่ยปากใต้ไปเที่ยวที่นี่บ่อยพีพีเล
คือจุดนี้มันเป็นจุดที่พานักท่องเที่ยวไปจอดเรือแล้ว

ให้เห็นความสวยงามของธรรมชาติไม่ได้ให้ไปทำลายนี่ค่ะ
แล้วโอ้โหมันอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธารา
มันจับไม่ได้นี่ค่ะเราก็ตอนแรกพยายามตรวจสอบอยู่นะคะ
ที่สุดแล้วก็รู้ว่าอ๋อตรงนี้เนี่ยคือหาดเกาะพีพีเล
ใกล้กับอ่าวมายาอยู่ในอุทยานชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็จับไม่ได้นะคะ
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ชาวไทยหัวเสียแน่นอนว่าเจ้ากระทรวง
คนที่กำกับดูแลเนี่ยอุทยานแห่งชาติต่างเนี่ยใครคะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชานี่ค่ะคุณท็อป พี่ท็อปว่าไง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง แวดล้อมนะคะ อาค่ะว่า
บอกว่าโมโหมากพี่เบิร์ตเห็นคลิปแล้วโมโหมาก
ที่สุดแล้วสั่งการให้หาตัวนักท่องเที่ยวที่อยู่ในคลิปเนี่ย

เพราะปลานกแก้วถือว่าเป็นประโยชน์มากตามแนวประการัง
แล้วก็เป็นปลาที่มีสถานะใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วด้วย
ต่อมาค่ะคุณธีคาวุฒิศรีบุรินเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพีเนี่ย
ก็ตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สพเกาะพีพีทันทีเลยนะคะ
พร้อมบอกว่าวิวด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะ
คนในพื้นที่รู้ดีนี่คือพีพีเลใกล้กับอ่าวมายา

เพราะฉะนั้นมันก็ผิดอยู่แล้วเชื่อว่า
เป็นการเข้ามาจับปลาในเขตอุทยาน
เบื้องต้นยังไม่แน่ใจว่านักท่องเที่ยว
ชาวต่างชาติในคลิปเนี่ยยังอยู่ไทยหรือเปล่านะคะ
แต่ตอนนี้ทราบแล้วว่าคนที่ขับเรือนำนักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ใครอยู่ระหว่างที่ตำรวจเรียกตัวมาสอบสวนด้วยนะคะ
ลักษณะเป็นเรือหัวโทงหรือว่าเรือนำเที่ยวเห็นไหม
เห็นคนขับไหมคะ พานักท่องเที่ยวมาตรงนี้ นั่นแหละ
เนี่ยค่ะไม่คือคือในทวิตเตอร์เขาตั้งคำถามเยอะเลยนะคะว่า
เอ๊ะคุณคุณเป็นคนไทยคือไม่ได้กล่าวโทษนะ

คุณเป็นคนไทยคุณขับเรือพานักท่องเที่ยวมา
ในพื้นที่อุทยานแบบนี้แล้วนักท่องเที่ยวทำแบบนี้

มันต้องห้าม เออมันต้องห้ามสิ ว่ามันผิดกฎหมายอะ คือเอาย้ำอีกครั้งนะ
นกแก้วจับได้ไหมจับได้แต่แต่ที่ผิดกฎหมายคืออะไร
ส่วนใหญ่ปลานกแก้วจะถูกจับด้วยเครื่องประมงที่ผิดกฎหมาย
กับสองคือปลานกแก้วส่วนใหญ่มันจะอยู่ในที่ที่กฎหมายคุ้มครอง

แล้วมันก็มีกฎหมายคุ้มครองดูแลพื้นที่อยู่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับอืมไม่น่าเลย แล้วยังไงจับ
ไปกินกันเหรอฮะ เออบางบางคนเขาเอาไปกินเป็น
ซาซิมิ ค่ะอ๋อ นะครับรอดูว่าจะทำเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายอย่างไรเนาะ